รถบรรทุกคันนี้โดนตัวไหนมาถึงทำได้ขนาดนี้ฮะ
หยุดหยุด

เรามาคุย
คุยกันดีๆพี่ ลงมาคุยก่อนเร็ว
เอ๊บอกให้ลงมาคุยก่อน
เอ๊ะ พี่ไม่ได้ยินเหรอวะ
พี่แนวลงพี่แนวลง ไป
แมทแมทแมทแมทแมทแมท
ไปแล้วมา

โอ้ย

ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนั่งอ้าปากค้างกันอยู่ เนี่ยฮะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะครับ เออ
เอามาโพสต์เรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงคือเรียกรถบรรทุกดินคันนี้
สังเกตนะ คือมืดตึ๊บห้องโดยสาร แล้วก็ เออข้างหลังเอาผ้าใบคลุมปิดมิดชิด มองแทบไม่เห็น
แล้วเขาเรียกก็ไม่จอด ขนาดเจ้าหน้าที่ปีนกระจกขึ้นไปนะฮะ
บอกให้ลงให้จอดและที่สำคัญจะใช้กริยาว่าอะไรดีดอม
ชนไถดันดุล หรืออะไร โอ้นี่นี่นี่ เออเหมือนแถแถไปเรื่อยๆ
ชนรถเนี่ยรถกระบะสีเหลืองของไอ้กรมทางหลวงชนบท
คันนี้นะไม่พอไถคันหน้าไปอีก
ขวางใช่ไหมขวางเขาไถขวางเขาไถ

นี่ครับรถบรรทุกคันนี้หนีไปอย่างรวดเร็วนะครับ

ก็ขับจี้ตูดแล้วชนแล้วดุลแล้วดัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบโมงของเมื่อวานนี้นะครับ
ที่หน้าปั๊มน้ำมันปตทถนนนครอินทร์พระรามห้า
ในท้องที่ของสพบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ

ดิ โอ้โหนี่ไม่ใช่ในหนังนะ โอ้ไถไปอย่างนี้เลย

อันนี้ก็โดนดันไปเออ
ไม่มีรายงานนะว่าทางกรมทางหลวงชนบทเขาไปแจ้งความแล้วหรือเปล่า
ขนอะไรมาเนี่ยหรือว่าโดนตัวไหนมาถึงทำได้ขนาดนี้
อยากรู้คำตอบนะฮะท้องที่สพบังกรวยนนทบุรีครับ
ถ้าเป็นเรานี่ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะเป็นรถคันหน้านะคะ